เพื่อคนไทย

ผมยังอยู่กับครอบครัววีรวัตโนดม
และตอนนี้กำลังเดินทางไปสถานที่

แล้วก็พามาไหว้ที่วัดอะไรครับ

วัดใหญ่ชายมงคลถือว่าเป็นวัดที่ครอบครัวจะมาประจำ

วัดนี้จะเป็นแบบวัดที่ต้นมาประจำ
ทำไมคุณพ่อคุณแม่เลือกให้ลูกมาพักผ่อนเที่ยววัดครับ
อันดับแรกเลยก็คือเราเป็นคนไทย

นั้นเราถูกสอนมาตั้งแต่สมัย
พ่อแม่ปู่ย่าตายายในโรงเรียนก็ดีนะครับ
เราก็จะใช้วัดเป็นที่พึ่งทางใจส่วนหนึ่ง
มาทำสมาธิมาขอพรจากองค์พระประธานนะครับ
ก็อะไรที่แบบมันมีเรื่องไม่สบายใจเราก็จะมาที่วัดได้นะครับ

งั้นเดี๋ยวเราไปไหว้ขอพรกันนะครับผมสำหรับทุกคนด้วยนะครับเชิญครับ
ครับผม
เป็นอีกหนึ่งจุดนะฮะที่คุณพ่อบอกต้องมาเลยตรงนี้
ใช่เพราะว่าพระองค์นี้เป็นพระประจำวันเกิดของต้น

ก็จะต้องจะต้องมากราบท่านนอกจากจะกราบองค์พระประธานแล้วก็ต้องมากราบพระนอน

ก็มาถึง องค์

ท่านนะฮะเมื่อครั้งสมัยกรุงศรีอยุธยา

ก็เป็นที่ที่ครอบครัว นะฮะ
จะมา กราบสักการะที่นี่ ครับ

ขอพรแล้วก็ขอแรง บันดาลใจขอกำลังใจ
อะไรที่ที่ที่เราเราเรารู้สึกมีปัญหา

เราก็มาขอพรจากท่านให้ช่วย

แล้วเราก็พอเรากลับไปเราก็รู้สึกว่า

มีพลังแล้วเราก็จะหาทางออกตรงนั้นได้
ที่คอต้นจะนับถือท่านอยู่แล้ว

ก่อนจะไปแข่งเราก็ขอพรท่านให้เรา

ไปเป็นตัวแทนทีมชาติ

วันนี้ต้นก็พาเรามาที่นี่นะฮะ
เป็นสิริมงคลแล้วก็ได้แรงบันดาลใจ
ผมว่าท่านผู้ชมดูเองเนี่ยคงจะมีกำลังใจมากขึ้น
โอเคจากตรงนี้แล้ว
สองเนี่ยคือต้นไม่เคยทำ เลย อยากจะโชว์พวกเราในวันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเป็นคนอยุธยาแต่ไม่เคยทำเรื่องนี้ มาก่อนเลย นะฮะเดี๋ยวเราไปดูนะว่า ใช่ผมเป็นคน อยุธยาผมยังไม่เคยทำเลย ทำกิจกรรมนี้เลยใช่
กิจกรรมที่ต้นจะพาไปทำเนี่ยเอ่อ เป็นอะไร ได้นะฮะเอ่อไปเลยไหม โอ้โหยิ่งพูดยิ่งตื่นเต้นนะฮะเดี๋ยว เป็นอะไร ครับ เสียวไส้แน่นอน
ก็ถึงผมถึงผมจะไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปเพราะว่าเจออาการบาดเจ็บก็ต้องพัก
แต่ก็ขอให้เพื่อนพี่ทุกคน

ผมก็เชื่อว่าพี่ซิโก้จะ พาทีมชาติไทย

ครับมั่นใจ

ก็หมดเวลานะฮะสำหรับเชียร์บอลไทยกับซิโก้นะครับ
รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศนะครับ

ดูกันได้ทุกเพศทุกวัยนะครับที่นี่ครับ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับผม

เพื่อชัยชนะจะเชียร์สุดแรงใจ เราจะเชียร์บอลไทยเพื่อคนไทย